ข่าวนี้ช่วงนี้เนี่ยเป็นเหตุฆ่าโหดทั้งนั้นเลยที่เกิดขึ้น ค่ะ
แต่ละเหตุการณ์เนี่ยเดี๋ยวไปไล่เลี่ยงกันเลยนะคะข่าวแรกเนี่ยเป็นชายวัยสามสิบแปดปี
ถูกคนร้ายในกระหน่ำยิงใส่ทั้งหมดสี่นัดทีนี้ตำรวจก็ตามจับตัวคนก่อเหตุได้สองคน
หนึ่งในสองที่ก่อเหตุที่เป็นมือปืนเนี่ยเป็นเพื่อนรักของคนตายด้วยนะคะ
โอ้โห แล้วก็มาก่อเหตุฆ่าเพื่อนนะคะตำรวจก็ตามจับกลุ่มตัวได้
ไปสอบสวนสาเหตุก็คือปมขัดแย้งเรื่องของยาเสพติดแล้วก็เรื่องชู้สาวนะคะ
ไปดูขณะตำรวจเข้าจับกลุ่มกันค่ะ

ค่ะเป็นภาพขณะที่เจ้าหน้าที่เขาบุกเข้าไปล้อมจับตัวผู้ต้องหาฆ่าคนตาย
คือไปจับได้ที่บ้านหลังหนึ่งนะคะในตำบลจโหน่งอำเภอจนะจังหวัดสงขลา
จับได้พร้อมกับปืนที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าผู้ต้องหายังคงให้การปฏิเสธอยู่
คดีนี้ไปนะคะเหตุเกิดขึ้นช่วงเช้าวันที่สามกรกฎาคมที่ผ่านมา
ตำรวจสภ.จะนะเนี่ยรับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิต
บริเวณบ่อดินร้างพื้นที่บ้านทำนบหมู่หกในตำบลทุ่งหวังอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา
ทีนี้พอไปถึงที่เกิดเหตุเนี่ยไปพบร่างของนายสุชาติอโนไทยวัยสามสิบแปดปี
คือนอนเสียชีวิตอยู่ในสภาพคร่อมรถจักรยานยนต์ที่ล้มอยู่บนถนนลูกรังอะค่ะ
ไปตรวจสอบสภาพศพเนี่ยไปเจอบาดแผลถูกยิงด้วยปืนเข้าที่ไหล่ขวาสองนัด
หลังอีกสองนัดรวมๆในสี่นัดด้วยกันค่ะ
มีกระสุนหนึ่งในสี่เนี่ยติดตัดขั้วหัวใจเลยนะคะ
ที่เกิดเหตุไม่พบปลอกกระสุนแต่ว่าไปเจอหัวกระสุนปืนตกอยู่หนึ่งหัว
มือขวาของผู้เสียชีวิตกำถุงแบบพลาสติกที่มีไอซ์อยู่ในนั้นอะ
น้ำหนักหนึ่งกรัมเอาไว้ด้วยพลตำรวจตรีโชธนะคะ
ชัยชมพูรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าเนี่ยกล่าวว่า
หลังเกิดเหตุค่ะตำรวจชุดสืบสวนและตำรวจกองปราบ
ร่วมกันหาพยานหลักฐานติดตามไล่ล่าตัวมือปืน
ใช้เวลาสองวันเท่านั้นนะคะจับกลุ่มตัวคนร้ายได้สองคน
คือนายอุดรชัยทองเพชรอายุสามสิบปีหรือว่าดอนเป็นมือปืนค่ะ
แล้วก็นายธีรพงศ์จันทองอายุสามสิบเอ็ดปีหรืออาคนนี้
ทำหน้าที่เป็นนกต่อลวงให้ผู้เสียชีวิตเนี่ยออกมา
แล้วก็ยิงจนเสียชีวิตไปเจอของกลางเป็นปืนขนาดจุดสามห้าเจ็ด
ที่ใช้ก่อเหตุด้วยนะคะมีกระสุนขนาดจุดสามแปด
แล้วก็รถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุในสองคัน
มีโทรศัพท์มือถือที่ใช้ติดต่อกับผู้ตายด้วย
พลตำรวจตรีโชติเนี่ยเผยอีกค่ะคดีนี้สาเหตุมาจากสองเรื่องใหญ่
คือหนึ่งยาเสพติดและชู้สาว
ทั้งนายสุชาติและคนร้ายทั้งสองเนี่ยนะคะอยู่ในกลุ่มค้ายาแก๊งเดียวกัน
มีความสนิทสนมเป็นเพื่อนรักกัน
ชนวนเหตุเนี่ยจากนายอุดรแอบไปมีความสัมพันธ์กับภรรยาของนายสุชาติผู้เสียชีวิต
ช่วงที่ถูกจับในคดียาเสพติดแล้วก็ถูกนำตัวไปบำบัด
ทีนี้เมื่อทราบเรื่องขึ้นมาก็มีการทะเลาะเบาะแว้ง
แล้วก็แยกทางกับภรรยากันทั้งคู่เนี่ยก็เลยมีปัญหากันไปด้วย
ผู้เสียชีวิตเคยโทรศัพท์ไปขู่ฆ่านายอุดรมือปืนนะคะ
ก็เลยวางแผนที่จะลวงออกมาฆ่า
คืนวันเกิดเหตุเนี่ยนายธีรพงศ์ค่ะเป็นนกต่อ
ก็โทรศัพท์ลวงนายสุชาติให้ออกมาพบที่จุดเกิดเหตุ
เพื่อออกมาจะล่อซื้อไอซ์นะคะ
ทีนี้พอมาถึงนายอุดรที่ดักรออยู่ก่อนแล้ว
ก็ใช้ปืนกระหน่ำยิงจนเสียชีวิตคาที่
แล้วก็ต่างคนต่างแยกย้ายกันหนีไป
ผู้ต้องหานะคะไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ตอนคุมตัวไปก็ยอมรับโดยดี
ทีนี้ตำรวจตั้งข้อหาผู้ต้องหาทั้งสองรายนะคะ
คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
แล้วก็ร่วมกันมีปืนและกระสุนโดยไม่ได้รับอนุญาต
ร่วมกันพกพาปืนไปในเมืองหมู่บ้าน
หรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรนะคะ